กันต่อนะครับที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวและมีการไลฟ์สด
โดยเอ็มคอตกส่งเข้าเรือนจำ
รู้สึกบอกเพิ่งมีสติและยังรักแฟน
เมื่อวานนี้นายเอ็มชัยชนะสิริชาติ

แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กขณะทำร้ายร่างกาย
ถูกนำตัวไปคุมขังต่อยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากสารมีคำสั่งให้ฝากขังเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
จะต้องสอบสวนพยานอีกเจ็ดปาก
และยังต้องรอผลการตรวจสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหา
จากกองทะเบียนประวัติอาทยากร
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก

สารจึงมีคำสั่งให้ฝากขัง
โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาแก่นายเอ็มทั้งสิ้น

พยายามฆ่าผู้อื่น นี่ข้อหาหนักนะครับ ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
กระทำความรุนแรงในครอบครัว
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น
โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงหรืออับอาย
และข้อหาที่ห้าคือนวงเหนียวหรือกักขัง
ส่วนข้อหาที่หกก็คือเสพยาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งเมดแอมเฟตามีนหรือยาบ้า

ทั้งนี้ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่า
ปฏิเสธข้อหาน่วงเหนียวกักขัง
และปฏิเสธข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนข้อหาอื่นอย่างทำร้ายร่างกาย
อย่างเรื่องของยาเสพติดยาบ้าให้การรับสาภาพครับ
ก่อนหน้าที่ศาลจะมีคำสั่ง

ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนบึงกลุ่ม
เบิกตัวนายเอ็มไปฝากขังสารอาญา
นายเอ็มอยู่ในเสื้อเดิมนะ
ใส่เสื้อเดิมมาหลายวันละ สองสาม วันนะครับ
เสื้อลายเดิมลายทางเนี่ยนะ
ลายอะไรนะคุณ ลายดอกเนี่ยนะฮะ ลายคล้ายดอกไม้
แล้วก็เดินออกมาท่ามกลางสื่อมวลชนหลายแขนงจริง
ก่อนที่นายเอ็มจะพูดกับสื่อมวลชนพูดออกใหม่
บอกแบบนี้ครับบอกว่าผมไม่ต้องการทำร้ายแฟน
ผมยังรักแฟนส่วนเยาวชนอย่าเอาอย่างผม
อย่าเสพยาเสพติดฟังเสียงของนายเอ็มในช่วงนี้นะฮะ
แล้วก็จะรู้ว่าเสียงเขาเหมือนมีสติมากยิ่งขึ้น ดีขึ้น
พูดจารู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมนะฮะ แต่ว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้
ลองถามคนที่รู้จักผมนะฮะเขางงหมดสิ่งที่ผมทำ
จริงครับ มันทำให้เราเพี้ยน
ฮะ ครับ ที่ทำร้าย ที่ทำร้าย
แน่นอนครับผมเพิ่งรู้ผมรู้สึกตัววันนี้
นี่ครับก็อัตราแข็งอยู่นิดหนึ่ง
แต่ว่าก็พูดจารู้เรื่องแล้วนะฮะ
และหลังจากออกจากสารอาญาที่ขณะนำตัวไปฝากขังเนี่ยนะครับ
ก็พูดตะโกนขึ้นมาเหมือนกัน กับสื่อเหมือนกันอีกรอบหนึ่งนะ
อย่าทำเหมือนผมนะครับผมขอโทษให้อภัยผมนะครับ

ใช่ฮะก็คือตอนนำตัวไปกับตอนออกมา

ขณะที่ตัวแทนจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
เมื่อวานก็เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจนางสาวกุลดาบรายีสนับ
หรือว่าน้องนิต้าแฟนสาวของนายเอ็มที่ถูกทำร้าย
โดยเบื้องต้นกรมคุ้มครองสิทธิ์
พร้อมตั้งกรรมการให้การช่วยเหลือทางกฎหมาย
รับคำขอหากทางครอบครัวต้องการ
พร้อมกับแจ้งสิทธิ์ที่ผู้เสียหายพึงได้ก็ประกอบด้วยค่ารักษาพยาบาล

ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ

ค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน๕๐๐๐บาท
และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าห้อง
และค่าอาหารกลางวันอีกไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ

บอกว่าญาติของเหยื่อญาติของนิต้า
ยังวิตกกังวลนะว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลัวว่าตำรวจจะไม่สามารถเอาผิดนายเอ็มได้
เนื่องจากนายเอ็มจะอ้างเรื่องความสัมพันธ์

ทางตัวผู้แทนของกรมคุ้มครองสิทธิ์บอกว่า
ก็ทางญาติหากจะให้ขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรมา
เดี๋ยวทางกรมคุ้มครองสิทธิ์จะพยายามพิจารณานะครับ

รวมถึงเรื่องของการเรียกร้องขอความเป็นธรรมในคดีด้วยนะครับ
ขณะที่อาการบาดเจ็บของนิต้า
ยังคงรักษารอยฟกช้ำบริเวณใบหน้า
แต่สามารถลุกเดินแล้วก็ทานอาหารเองได้แล้วนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันก็มีบรรดาญาติพี่น้องเดินทางเข้ามาเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แต่ว่าทางญาติพี่น้องเองก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใด
เกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับ
ก็คุณหมอยังบอกว่านิต้ายังมีอาการสภาพร่างกาย
ที่มีบาดแผลฟกช้ำแขนขวาท่อนล่างหัก
ต้องดามเฝือกอยู่นะฮะตายังบวมปูดนะครับ
แล้วก็แพทย์แจ้งว่าต้องใช้เวลาในการรักษานานถึงสี่เดือน

ส่วนเรื่องญาติที่ไม่แสดงความคิดเห็น
แต่ว่าน้องนิต้าแสดงความคิดเห็นออกมาก็คือการ โพสต์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะ
บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงนะ
เรื่องเหตุการณ์เดี๋ยวนิต้าจะออกมาแจ้งอีกทีหนึ่ง
หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีขอบคุณค่ะ
และเพื่อนสนิทรวมทั้งคนที่เห็นโพสต์นี้
เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็มอบกำลังใจให้กับคุณนิตา

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตรตอนนี้ก็
อกจากที่จะส่งฟ้องในหกข้อหาแล้ว
ก็ต้องตรวจสอบกรณีมีผู้เสียหายหลายราย
รวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดีกับนายเอ็ม

คอร์สละประมาณ๑๕๐๐๐บาท
โดยพลตำรวจเอกวิทยาชัยบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าเบื้องต้นมีผู้เสียหายประมาณห้าร้อยราย

แต่จากการสอบปากคำนายเอ็มรวมทั้งการตรวจสอบบ้านพัก
ยังไม่พบว่านายเอ็มมีทรัพย์สินมูลค่าหลักล้าน
พบเพียงหนังสือเอกสารหรือตำรา
เกี่ยวกับการเทรดหุ้นเท่านั้นนะครับ
แต่ที่แน่คือนายเอ็มอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
จบการศึกษาด้านนี้โดยตรง
ก็เชื่อว่านายเอ็มมีพฤติการหลอกลวง

อาจจะมีความผิดเข้าข่ายฐานช่อกงประชาชน
แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จได้ด้วยนะครับ
ถ้าผิดตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อหาแล้ว

เกี่ยวกับเรื่องการสอนเทรดหุ้นต่างนะคะ